งานนี้บอกเลยว่าคุณต้องเตรียมปอดให้ดี
เพราะคุณต้องแข่งหัวเราะ
โอ้ แต่ละคนหัวเราะได้แซ่บนัวแซ่บอร่อยเหลือเกิน

เขาก็มีการเต้นมีการโยกย้ายใส่สะโพก

อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
คือทางวิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม
คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนก
ร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านส่องนางใหญ่

เป็นกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อสุขภาพ
ป้องกันโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง
เป็นไปตามแนวคิดสบชโมเดลค่ะ
จัดมาก็อาจเชิญชวนชาวบ้านมารับฟังข้อมูล
แล้วก็ยังมีกิจกรรมประเมินสุขภาพ

บรรยายเรื่องแนวคิดสบชโมเดล
และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ
ยึดหลักสามอสามลด

และนอกจากความรู้แล้วยังมีการเต้นบาสโลป
ลดน้ำตาลและความดันโลหิต
แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย
ผ่อนคลายอารมณ์ด้วยเพลงดังดอกไม้บาน
แล้วยังมีการประกวดทำอาหารป้องกันเบาหวานและความดันด้วย

แต่ไฮไลท์ที่เราอยากจะให้ดูก็คือ
การประกวดหัวเราะ หัวเราะเนี่ย
สร้างความแข็งแรงให้กับปอด

สัมภาษณ์ก่อนเตรียมพร้อมมาเป็นยังไงบ้าง
แล้ว โอ้ยนี่หัวเราะใหญ่เลย
มีบางคนต้องอาศัยคนช่วย
เครื่องเลย เออ พยายามไปลองไหม
ลองไหมจะได้บริหารขุมปอด
บางทีผมก็ไม่ขำแต่คุณขำไปเถอะ
อย่างน้อยมันได้ความสุขภาพดี
ได้ขยับนิดนึงปอดได้ทำงานนิดนึง
ใครที่มาร่วมแข่งขันก็รับของที่ระลึกไปเลย
นี่พรมเช็ดเท้าเห็นไหม เอามาหนุนได้ไหม ดี
ไม่ได้เออไปเช็ดเท้าสิคุณชิสา

ปอดนี่สำคัญบริหารทุกวันดีนะ

จะบอกให้ช่างภาพเราแต่ละคนที่อยู่ในสตู

เดินไปหลังสตูไปเป่าน้ำกันนะผมเห็น

ไม่น่าใช่มั้ง
แล้วมันควันมาจากไหนก็ไม่รู้

ตั้งแต่ปลดล็อกบริหารปอดกันอย่าลืม แต่ดิฉันก็
ก็เห็นคุณอยู่กับเพื่อนพี่ช่างภาพนะ
คือตอนนี้ตอนนี้เขารู้ไปถึงข้างบนเลยเพราะคุณคนเดียว เอ้าบริหารปอดที่ถูกวิธี
ฝึกหัวเราะหายใจลึกแบบคุณป้าคุณย่าคุณยายแบบนี้น่าจะดีกว่า
นะคุณชนะนะ อันเนี้ยคุณบริหารปอดอยู่คนเดียวเนี่ย ตอนแรกไม่มี